ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดที่บุรีลำนะครับเป็นเรื่องของบ้านลมนะฮะ
ก็ต้องเตือนน้องหนูด้วยนะครับเล่นบ้านลม เล่นสไลเดอร์
สวนน้ำอะไรพวกนี้เวลาจะลงมาเนี่ยต้องดูให้ดีว่า
มีเพื่อนเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างแล้วจะไปชนกันหรือเปล่านะครับ
มีเด็กชายวัยแปดขวบไปเล่นบ้านลมในตลาดนัดคลองถมที่บุรีรำนะครับ
ก็ขึ้นไปบนสไลเดอร์นะสูงประมาณเจ็ดเมตร
ตอนที่ถลายลงมาข้างล่างเนี่ยไปชนกับเด็กคนอื่น
ข้อเท้านี่หักแบบผิดรูปเลยนะฮะ แบบเบี้ยวไปเลย
โอ้โหโชคดีมากนะครับที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้นะครับ
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยครับสามสิบเอ็ดธันวาคมคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กู้ภัยได้รับแจ้งก็ไปช่วยกันนะเป็นตลาดนัดคลองถมน้องแปบ
ที่ตะมนต์อีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
น้องมิกกี้นะครับเด็กชายวัยแปดขวบ
ก็ร้องควนคลางเลยฮะข้อเท้านี่บิดเบี้ยวนะครับ
เพราะว่าลงมาจากบ้านลม แล้วก็ไปโดนเด็กคนอื่น
ก็เลยล้มทับกันนะครับ ย่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
เจ้าของบ้านลมนะฮะเจ้าของบ้านลมชื่อว่านางน้ำค้างนะครับ
บอกว่าปกติเนี่ยเด็กจะมากับย่ามาซื้อของที่ตลาดคลองถมนี่แหละ
ระหว่างรอย่าซื้อของเด็กก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับ
เมื่อวานนี้มีเด็กสี่ห้าคนเล่นอยู่น้องมิกกี้ก็ขึ้นไปบนสไลเดอร์
ซึ่งสูงประมาณเจ็ดเมตรแล้วก็ทิ้งตัวลงมาข้างล่าง
ถลายลงมาชนกับเด็กคนหนึ่งแล้วก็ตกลงมากระแทกกับเด็กที่เล่นอยู่ข้างล่างอีก
ข้อเท้านี่หักบิดผิดรูปเลย
ไม่เห็นค่ะได้ยินแต่เสียงเขาร้อง
ก็คิดว่าเขาร้องเล่นเนอะก็ไปดูก็ว่าเขาเจ็บขาจะเป็นไง
หมอที่เขามานวดเขาว่าเป็นกับเอ็น

มาข้างล่าง สไลด์มาทับกัน ก็เขาบอกว่า
ของเด็กบอกว่าเวลามาตลาดมาซื้อของที่ตลาดคลองถมหนองแปบ
หลานก็จะมาด้วยนะครับแล้วหลานก็จะไปเล่นสไลเดอร์บ้านลม
เพื่อรอย่าซื้อของนะฮะก็ฝากเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ปกครองแล้วก็เด็กเด็กทุกคนนะ
คุณย่าของน้องมิกกี้บอกเล่นสไลเดอร์เล่นเครื่องเล่นอะไรเนี่ย
ดูกันให้ดี บางทีรีบลงมาไม่ทันดูเพื่อน
ก็ชนกันก็ล้มกันนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บนะครับ